ร้อนแบบนี้นอกจากเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนแล้วโอ้โหมาซื้อจาวตาลค่ะคุณผู้ชมมาซื้อลูกตาลเอาไว้ไปทำลูกตาลลอยแก้วรับประทานกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
หน้าร้อนแบบนี้อาหารหรือผลไม้คลายร้อนเนี่ยก็มีให้เราเลือกสรรมากมายนะคะแต่ว่าหน้าร้อนมันก็มีมาพร้อมพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกัน
เตือนกันล่วงหน้าค่ะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เมษายนจะมีพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่สองแล้วนะคะปัจจัยก็คือมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทย
ขณะที่มีมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้
ทำให้เกิดลมทั้งลมใต้ลมตะวันออกนะคะพัดพามาปะทะกันตรงเส้นสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ
ทำให้เกิดเป็นฝนฟ้าขนองพายุฤดูร้อนดูจากกระแสทิศทางลมแล้วเห็นไหมคะ
เป็นลมตีขึ้นมาบริเวณต่างของประเทศไทย
แล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแต่จะหนักหน่อย
วันที่ยี่สิบสามก็คือวันพฤหัสเป็นต้นไปนะคะ
ส่วนวันนี้ภาพรวมแล้วยังคงอากาศร้อนอยู่ค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าจังหวัดไหนพื้นที่ใดจะต้องรับมือกันบ้าง

พรุ่งนี้ยี่สิบสองเมษายนภาคอีสาน
จะต้องรับมือกับพายุฤดูร้อนที่จังหวัดสกล
นครนครพนมมหาสารคามกาลสินมุกดาหารร้อยเอ็ด
ยะโสธรอำนาจเจริญสุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานีนะคะ

ถัดจากนั้นวันพฤหัสที่ยี่สิบสามนะคะ
ถึงวันที่ยี่สิบสี่เมษายน
ภาคเหนือจะมีแพร่น่านอุตรดิษฐสุโขทัยพิสุนโลกพิจิตรเพชรบูรณ์
ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์สระบุรีลบบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรี
รวมถึงกรุงเทพและมหานครมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกไปที่แปดจังหวัดเลยค่ะ

ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานบ้านเราก็ครบทุกจังหวัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เตรียมรับมือกับฝนระลอกใหม่นะคะ
โดยการที่อย่าไปอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งหรือว่าอยู่ใต้ต้นไม้
รวมถึงสิ่งปลูกสร้างป้ายที่ไม่แข็งแรง
พยายามอยู่ในอาคารที่มิดชิดเข้าไว้นะคะ
แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะหาผลไม้ทานนะคะ
เพื่อเพิ่มความสุขเพื่อเพิ่มความอเด็ดอร่อย

ลูกตาลก็ถือว่าช่วงนี้หน้าร้อนกำลังออกเยอะเลย
ดิฉันไปรับออเดอร์ก่อนนะคะ